ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
เบญจพล หัวหน้าทีมกอล์ฟซิลล่า

เขตธาราเขตเพชรสุขใส ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป

ไปคุณ ทางนู้นทางนู้น
กินให้ไว ไปให้ถึงครับ

ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร
มีให้เลือกได้อิ่มอร่อยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ที่นี่เป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจสำหรับคนสร้างสรรค์

ทำให้จินตนาการและความต้องการเป็นจริงได้ครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณจะได้รับในวันนี้
นั่นก็คือ การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
โดยมีรถ Mazda เป็นยานพาหนะคู่ใจ

กี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็ขับนิ่มทุกรุ่นเลยทีเดียว นะ
แล้วห้อง โดยสารเงียบ ใช่ครับ ดีมากครับผม
ทีมไหนกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษ
ที่จะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ
และร้านทั้งสามร้านที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้นะครับ
และร้านที่ สาม โค

ทีมคุณพล่ากุ้งครับ

ร้านที่สอง ชื่อร้านอะไรนะครับ
พี่ว่าร้านนี้เราลงน้อยๆไหมร้านสุดท้ายลงไปเยอะๆเลย
เอาสัก อะเจ็ดร้อยแล้วกันพี่
ร้อยนะครับ และร้านที่สาม ร้อยครับ เจ็ดร้อย นั่นแหละเทหมด หนึ่งพันแปดร้อยบาท
บาทนะครับ ทีมคุณพลากุ้งครับ
ฝั่งผมได้วิเคราะห์กันเรียบร้อย โซบุเนี่ย แพง ครับผม แพงแพง แพง
คุณจัดไป สองพันห้า สองพันห้าครับ
พันห้าร้อย บาทครับ ใจใจล้านสอง อร่อย เจ็ดร้อยครับ
บาทนะครับ และแน่นอนร้านที่ สาม เหลือแค่ สามร้อย บาทนะครับ เฮ้ย

ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม
เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย ให้คุณผ่านภารกิจนี้ไปได้

ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว เร็วคุณเร็วเร็วเร็ว
ใส่ belt ใส่ belt ใส่ belt

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท
ร้านที่สอง เจ็ดร้อย บาท และร้านที่สาม หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ส่วนทีมของคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งถึง สองพันห้าร้อย บาท
ร้านที่สอง เจ็ดร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้านที่สามเพียงแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นครับ
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร และปริมาณเท่าไรในแต่ละร้า
นี่คือพี่ต้องตรงไปใช่ไหม ตรง เอ่อ อันนี้ห้วยขวาง อันนี้เราห้วยขวางใช่ไหมพี่ อันนี้ตรง
ไปก่อนแล้วก็น่าจะซ้ายไฟแดงซ้าย โอเค ได้เลย มุ่งหน้าตะวันออกเฉียง
รัชดานะ เข้าสู่เทียมร่วมมิตร มีอาหารโปรดไหม ชอบกินอะไรเป็นพิเศ
ผมมาชอบทานอาหารญี่ปุ่น อ่า
อบกินอาหารญี่ปุ่นมาก สมมุติถ้าเกิดมันไม่ใช่
อาหารญี่ปุ่นมันน่าจะเป็นอะไรวะ ยังไงมันก็ต้องเป็นอะเกี่ยว

ตับ ร้านอยู่ไหน จริงๆเราเข้า
ได้เนอะ ใช่ นี่เปล่า

ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
เสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลยครับพร้อมครับ
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
ร้านสมบูรณ์โภชนา
ร้านเก่าแก่ที่มีประสบการณ์ครึ่งทศวรรษ
ที่เราคงรสชาติดั้งเดิมไว้

ขึ้นชื่อตำนานปูผัดผงกะหรี่
ที่สร้างชื่อจนกลายเป็นร้านอาหารทะเลที่โด่งดังไปไกลทั่วโลก
และถูกแนะนำจากมิชลินไกด์อีกด้วย

ทีมพี่ก๊อฟลงเงินไว้ หนึ่งพัน บาทค่ะ
เมนูปูผัดผงกะหรี่จะได้ทานหนึ่งจานแค่นี้ค่ะ จานเท่าไหร่ฮะ

พันสองค่ะ พันสอง

คุณพี่ทีมผมเลยเอามาเอามา รีบเลยมาแล้ว แม่รีบตัดเลยนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห กินกินให้หมดด้วย

ปูดผงกะหรี่พันสองสองจานค่ะ กินเลยดีกว่าครับ คุณ มามามา

เมนูปูผัดผงกะหรี่เมนูที่ได้รับความนิยมมาตลอด
ที่ปรุงด้วยสูตรพิเศษเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
ความอร่อยอยู่ที่ความกลมกล่อมของรสชาติผัดผงกะหรี่
ที่ทั้งหอม หวาน มัน และเค็มอย่างลงตัว
บวกกับเนื้อปูที่ทั้งแน่น สดและคำโต
บอกเลยว่ายิ่งกินก็ยิ่งฟิน

ใช่ใช่สมบูรณ์นี่ปูเขาจะสดมาก
เอาจริงแล้วพี่ผมแกะปูไม่เป็นด้วยเนี่ย
พี่ก๊อฟแกะให้น้องเลยพี่ก๊อฟแกะให้น้องเลย
อืมต้องใช้มือกิน ใช่พี่ ได้ไหมได้ไหม

มันใหญ่มากอะ หืม
อืม